เป็นภาพของอดีตพระนักเทศชื่อดังพระเจ้าอาวาสที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ล่าสุดคือมีภาพเป็นแต่งตัวเป็นคารวาส
แล้วก็มีแนบชิดกับศรีกา มีไปเที่ยวตามที่ต่างๆนะคะ
ล่าสุดเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
ภาพเหล่านี้กำลังถูกแชร์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ทั่วโลกโซเชียลเลยนะคะ
บอกว่าเป็นภาพพระครูโอภาษธรรมวิพัฒน์อายุ ห้าสิบสี่ ปี
เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดศรีสว่างโนนทันตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แต่งตัวเป็นคารวาสสวมหมวก
แล้วก็ถ่ายภาพคู่ใกล้ชิดกับหญิงสาววัยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปีตามสถานที่ต่างๆค่ะ
โดยชาวเน็ตส่วนหนึ่งก็ให้ความเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
แต่ตอนนี้พระศึกแล้วแล้วก็หอบเงินหลายล้านพร้อมรถไปด้วยนะคะ
เรื่องนี้นายเรืองสุระเสียงวัยยาวัจกรของวัดศรีสว่างโนนทัน
เปิดเผยว่าหลังจากที่มีภาพเผยแพร่ในโลกออนไลน์
พระเนรในวัดพร้อมคณะกรรมการวัดก็ได้ไปถามข้อเท็จจริงจากเจ้าอาวาส
ซึ่งท่านก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องจริงนะคะ
โดยก็บอกว่าหญิงสาวคนดังกล่าวมาทำบุญที่วัดนานถึงหนึ่งปีแล้ว
แล้วก็หลังออกพรรษาปีนี้ท่านได้ออกจากวัดไป สามถึงสี่ คืนค่ะ
ทางคณะกรรมการวัดพระเนรในวัดเห็นว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เสื่อมเสียกับวัดและวงการพระพุทธศาสนา
จึงได้ให้เจ้าอาวาสรับผิดชอบโดยการลาศิกขาไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ซึ่งหลังจากลาสิกขาก็ได้เก็บสมบัติส่วนหนึ่งไปด้วย มีเงินสดจำนวนหนึ่ง โทรทัศน์หนึ่งเครื่อง แล้วก็รถเก๋งหนึ่งคัน แต่ไม่ได้นำเงินของวัดไปนะคะ เมื่อเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องหาทางแก้ไขคือให้ท่านสึกครับผมสึกท่านก็ไม่คัดค้านพร้อมจะสึกครับผม ท่านก็บอกว่าเรื่องเงินเรื่องทองอะไรต่ออะไรนะครับจะไม่เกี่ยวข้องกับทางวัดนะครับผมซึ่งอันนี้ก็เรื่องจริงท่านจะเอาเฉพาะสมบัติของท่าน
ไปคือรถแล้วก็โทรทัศน์ครับผม อืมนะคะ ก็พี่น้องชาวบ้านในขอนแก่นก็มีในโลกโซเชียลวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหมือนกันเห็นแล้วก็รู้สึกตกใจตอนแรกนะคะ